เพราะช้างเป็นสัตว์คู่บ้านตั้งแต่โบราณช้างเคยสู้ศึก
ชอช้างเขาเอามาฝึกเล่นหนังละครบอกสอนรู้เรื่อง
ชอช้างบางตัวน่าเศร้าเคยได้ยินข่าวอยู่เป็นเนืองๆ
บาดเจ็บจนไม่กระเตื้องหมอช่วยเยียวยารักษา ใจ
เย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งตกมันอย่าเพิ่งตกมันนี่
เดี๋ยวพี่สองคนนี้เข้าใจดี เดี๋ยวเขาให้เงินไปซื้อกล้วยซื้ออ้อย
มัน ซื้อเองไม่ได้ไง อ่า ฮะอ้าวอุอุตส่าห์พาลงมาจากป่านี้มา
นี่ตัวเมื่อกี้เหรอคะที่วิ่งตกมันใส่ควานช้างอะนะ
ถูกต้องอากาศแล้ง อาหารบนป่าไม่มีตกมันเลย
เห็นสงสารพามานี่หน่อยเห็นสองคนใจดี
ตอนนี้ยังสงบสติอารมณ์อยู่แต่เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวชนเลยนะเนี่ย
วันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่
เขาบอกว่าความแห้งแรงความความความหนาวเย็นเนี่ยจะมา

นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับช้างก็เลยลงมาหาที่หลบพงหลบภัยมาหาอาหารกิน
ซะหน่อย นี่ นะครับ ถูกต้อง ให้ให้น้อง ยืนให้ น้องยืนพักไว้ก่อนเนาะ

แต่ว่าใครที่จะวันนี้เนี่ย

ตั้งแต่วัน วันที่ห้าที่ผ่านมา

ในวันนี้ใครที่จะเดินทางนะครับ

ว่าอย่างที่ได้ได้เตือนกันมานะครับว่า
วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นวันที่มีความแปรปรวนสภาพอากาศ

ตามมาซึ่งความหนาวเย็นรอบนี้เนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าจะมีความหนาวเย็น

ความหนาวเย็นเนี่ยเราจะได้สัมผัสกัน

เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า

เนี่ยนะครับจะส่งผลอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนนะครับที่เห็นเป็นสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยนะครับคือจุดกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวเป็นเป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนมีการปกคลุม
แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่ตอนกลางไปต้นไป
ก็คือสุราธานีนครศรีธรรมราชตรังปัตตานียะลา
แถวนี้นะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วยนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้กระแสลมระดับสูง
จากพื้นดิน ห้า กิโลเมตรนะครับมีการพัดหมุนวนแบบนี้นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในช่วงสองสามวันนี้นะครับ
โดยนี่เป็นกระแสลมระดับพื้นผิวนะครับ
สังเกตว่าหลังจากนี้จะค่อยแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือกระแสลมที่มาจากประเทศจีนนะครับ

คุณผู้ชมดูสีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
สังเกตว่าจะค่อยมีการเพิ่มความเข้มข้นของสีขึ้นไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็พัดปกคลุมเมืองไทยในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ดังนั้นในบริเวณนี้คลื่นก็จะแรงด้วยนะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือในช่วงวันหยุดนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย

ว่าจากกระแสลมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มีการเหนี่ยวนำโดยพายุหนึ่งลูกที่จะเกิดขึ้นในบริเวณกลางอ่าวเบงกอ
ซึ่งพายุลูกนี้ไม่ส่งผลต่อเมืองไทยของเรานะครับ
ก็จะทำหน้าที่ดึงลมหนาวลงมา

จะค่อยมีการเขยิบแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ

สีฟ้าเนี่ยนะครับคืออากาศเย็นสบายนะครับ
ก็จะเข้ามาปกคลุมถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย

เนื่องจากว่าระลอกนี้มีสองระลอกติดนะครับ
ก็จะทำให้เรามีอากาศเย็นยาวนานไปถึงวันศุกร์หน้าเลย
แต่แน่นอนครับนี่อากาศร้อนถูกชนด้วยอากาศเย็นนะครับ
อากาศเย็นมาดันให้อากาศร้อนลอยตัวขึ้นมาครับ
กลายเป็นกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวสูงใหญ่แบบนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนฟ้าขนองบางจุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าวอย่างที่ได้เตือนไปนะครับ
อาจจะมีเรื่องของลมแรงแล้วก็มีเรื่องของลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรตามจุดต่างๆในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางนี่
ตรงนี้นะครับอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปต่อเนื่องไปถึงช่วงค่ำ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะมี โอกาสที่จะเจอความแปรปรวนเนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณนางกล่าวก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
นี่คือพื้นที่ที่หลักๆที่จะมีโอกาสเจอความแปรปรวนสภาพอากาศนี้นะครับ

โอเคอะเดินเดินเดินไปตรงนู้นเร็ว